ขับรถแท็กซี่คนนี้ชื่อทัชธรนามสมมุติ

เป็นนามสมมุติดูพฤติกรรมเขา
ขับแท็กซี่โบ๊นะมีโทรศัพท์สองเครื่อง

อีกเครื่องหนึ่งระหว่างแท็กซี่ระหว่างขับแท็กซี่
เล่นเว้ยเล่นโทรศัพท์

ไปจูบเอารถจักรยานยนต์เขาอีก

ไปถึงคอนโดกระชากคอเสื้อผู้โดยสารอีก

เขาจะรู้เหรอลงมาเนี่ยตามเนี่ย พี่ลองอ่านชื่อหมุดกับชื่อคอนโดสิ
ผมอ่านไม่ออกนะครับผมเป็นคนไทยครับภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก อ๋อ
มันพื้นฐานมากเลยนะพี่ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเลยครับ
คือไม่โอเคตั้งแต่เมื่อกี้ที่พี่มัวเล่นโทรศัพท์แล้วรถชนเหรอ?
ชนอะไร ชนมอไซค์ไงพี่ ชนเมื่อไหร่ เอาเมื่อกี้ที่มันปึ้งเมื่อกี้
มันชนพี่ไม่งั้นรถพี่กระแทกกับอะไรอะ
มันสองรอบอะพี่มัวเล่นโทรศัพท์พี่รู้ปะเนี่ยพี่เอาผู้โดยสารมาด้วยอะ
จริงๆทางด่วนพี่ก็ต้องถามก่อนนะว่าจะขึ้นไหมไม่ใช่ถือวิสาสะขึ้นมาเลย
โอ้โหพี่นนท์พี่นนท์คือ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะบ่นเพราะว่ามันคือความปลอดภัยของเขา
เป็นผู้โดยสารนะ เออพี่นนท์อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นผู้โดยสารเรียกโบ๊ทนะฮะ
เรียกแท็กซี่ผ่านแอปโบ๊ะชื่อโบ๊ะนะเหตุการณ์นี้เจอแท็กซี่ขู่ฆ่าครับ
ถูกทำร้ายร่างกายด้วยมันยังไงมันยังไงนะครับคือแขนพี่เขาเนี่ยเป็นรอยแดงนะ
เกิดขึ้นจากการถูกแท็กซี่ทำร้ายด้วยคุณโดนเล่าเลยเริ่มต้นนะครับ
เริ่มต้นเล่าว่าวันเกิดเหตุหนึ่งมิถุนายนเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน Bolt นะครับ
ให้ไปส่งที่คอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดโดยรถแท็กซี่กดรับงานนะครับ
เป็นรถแท็กซี่เขียวเหลืองระบุชื่อคนขับอันนี้ชื่อจริงเขาเปิดเผยแล้ว
ชื่อนายชูชาติ ซึ่งตลอดการเดินทางสังเกตเห็นว่าคนขับรถแท็กซี่เล่นโทรศัพท์ตลอด
ตอนนั้นเขาก็คือคุณนนท์บอกก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเขาก็คุยงานผ่านโทรศัพท์
พอมารู้ตัวอีกทีแท็กซี่อยู่บนทางด่วนแล้วคือปกติแท็กซี่แบบนี้
เขาจะต้องหันมาถามก่อนนะครับหรือว่าตั้งแต่ตอนตอนที่ตอนที่กดแอปคุยกันแล้วใช่ไหม
คุณน้ำแข็งคุณจะขึ้นทางด่วนไหมคือต้องให้ผู้โดยสารอนุญาตก่อน
ใช่เพราะว่าต้องเสียค่าทางด่วน อ่านั่นแหละครับนะครับไม่ถามครั้งนี้ไม่ถาม
พี่นนท์ก็บอกไม่ได้ท้วงอะไรก็คุยงานต่อ
จากนั้นครับรถแท็กซี่เบรกกระทันหันพี่เขาหน้ากระแทกกระเบาะปักเขาให้
เงยหน้าขึ้นมาเอ้าไปชนท้ายมอไซค์เขานี่
แต่ก็ไม่ได้มีการลงไปเคลียร์อะไรกันนะ
พอมาถึงทางเข้าคอนโดขับเลยไว้เฮ้ย
ขับเลยพี่นนท์เขาก็เลยถามว่าพี่ครับพี่ไม่ได้ดูชื่อคอนโดมิเนียมในแอปเหรอครับ
แท็กซี่ตอบเลยนะครับตอบเลยว่าไงรู้ไหม

ผมเป็นคนไทยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ฮะ
อ่า ตอบแบบกวนๆนิดๆนะกวนๆเหรอเออ
เหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็เป็นเกิดขึ้นมาตามในคลิปเนี่ยครับ
จนเป็นรอยแดงแบบนี้เขาก็เลยบ่นบ่นนะครับพฤติกรรมของคนขับคันนี้
ครับคือ พอถึงที่ปั๊บ ทัวร์ค่าโดยสาร
ค่าโดยสารสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจ่ายมาค่าทางด่วนอีกร้อยสิบบาท
รวมโอ้โหเกือบห้าร้อย เออตัวคุณนนท์เขาก็จ่ายเฉพาะค่าโดยสารไง
เขาบอกก็ทางด่วนไม่ได้ถามผมไม่ให้ขึ้น
จากนั้นสีหน้าเปลี่ยนแล้วครับคนขับจะจ่ายไหมนี่

เฮ้ยขับรถมานานนะไม่เคยมีลูกค้าคนไหนเรื่องมากเลย
มีมึงนี่แหละคนแรกครับคุณผู้ชมลองฟังคุณนนท์เล่าฮะ

ผมขอไม่จ่ายเป็นอ่าค่าทางด่วน
ครั้งแรกที่นนโอนไปนนก็หันสลิปหันโทรศัพท์ให้เขาดูสลิป
เขาก็หันมาดึงเสื้อเราแบบ ดึงเสื้อเราเงี้ยแบบ

กูขอให้มึงตายนะมึงตายแน่อะไรเงี้ยเออ

มึงระวังตัวไว้แล้วเขาก็ได้เข้าไปมาต่อย
หลังเกิดเหตุครับก็ส่งเรื่องร้องเรียนไปที่แอปต้นสังกัด

จากเหตุการณ์นี้ทำให้คุณนนท์จิตตกเลย
คุณนนท์บอกว่าโอ้โหเดินไปไหนภาวะหันซ้ายหันขวานะครับ
แล้วก็ตอนนี้ไม่กล้านอนที่คอนโดมิเนียมคนเดียวแล้ว
เนื่องจากลงมาไม่รู้จะถูกรอบทำร้ายหรือเปล่า
นี่ครับหัวอกคนใช้รถแท็กซี่
เบิร์ตย้ำเสมอนะ เบิร์ตย้ำเสมอว่า ครับ
คนขับรถแท็กซี่ดีมีเยอะเยอะกว่าคนไม่ดีมากมายนัก
นะครับเราเจอครับเราเจอฮะเจอแต่คนดีครับ
อย่างไร ก็ตามพี่ชูชาติคนขับ ถ้าเกิดอยากชี้แจงก็บอกได้นะ อืมค่ะ เออ